อีเวนต์แรกในรอบกี่เดือนครับพี่เวียร์ เป็นอีเวนต์แรกที่มีพี่ๆ
แล้วก็มีเอ่อ มีผู้ร่วมงานมา
ซึ่งก็อยู่ในระยะที่ เรา ต้องห่าง ห่างกันสักพัก อ่ามีการ เว้นระยะอืม

ก็ เหมือนเหมือนนั่งตั้งโต๊ะแถลงข่าวยังไงไม่รู้เนาะ feel นั้นแล้วก็ ก็ดีครับถือว่าเป็นเป็นงานแรกของ ของ
ตั้งแต่หลังจากที่เราเริ่มคลายล็อกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามาแล้วก็
เป็นงานแรกก็เอ่อที่ผ่านมาจะเป็นงานไลฟ์ซึ่ง

นี่เป็นงานแรกที่ได้เจอกับพี่ๆสื่อมวลชน
คิดถึงครับทุกคน ประหม่าไหมคะพี่เวียร์
ไม่ครับผมแต่ว่าก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
เหมือนกับว่า เอ๊ะ เรา มันไม่เหมือนเดิมอะ
มันไม่เหมือนตอนที่เราไปงานอีเวนท์ที่แบบ
เราได้อยู่ใกล้กันเราร้องเพลงก็มาจับไม้จับมือกัน
พี่ๆมาสัมภาษณ์อยู่ใกล้ๆมากวนผมใกล้ๆอย่างเงี้ย
ตอนนี้เราก็เราก็ต้องอยู่เว้นระยะซึ่งกันและกัน

ห่างไม้ห่างมือกันหน่อยแต่แต่ไม่ห่างใจใช่ไหมจ๊ะ

อันนี้ไม่ใช่เบลล่านะคะพี่เมย์
รอรอรอรอ อะตอนนี้เห็นว่างานเงินพี่เวียก็คือ

ครับผมก็จริงๆละครเพิ่งจะเพิ่งจะเริ่มตกลง
เพิ่งจะเริ่ม เคาะแล้วนะครับหนึ่งเรื่องนะครับ
ก็น่าจะได้ เริ่ม fitting กลางเดือนหน้าครับ

ต่อไปเรียบร้อยครับ ก็จริงๆสัญญาผมจะหมดปลายปีนี้
แล้วคราวนี้ผมก็เพิ่งจะมารับละคร
ก็ต้องก็ก็ต้องรับละคร แล้วก็ต่อสัญญาจริงๆต่อสัญญา auto อยู่แล้วครับ ค่ะ
มันต่อ auto อยู่แล้ว รอบนี้ต่อกี่ปีคะพี่เวียร์ รอบนี้อะครับ ไม่บอกแล้วกัน แต่ว่าก็ก็ก็ก็ไม่ต่ำกว่าสองครับ อ่า
เซ็นไปแล้วสองเรื่องแต่ว่าเรื่องที่สองยังไม่เคาะ ใช่
ก็มี กรงน้ำผึ้งครับ
มาฮะผมว่าไม่ยากครับผมว่ามันก็เหมือนเราเรามีเวลาได้ปรับตัวแล้ว
แล้วก็รู้สึกว่าการทำงานมันก็ มันก็แค่ เพิ่ม เพิ่มเพิ่มเข้ามาซึ่งซึ่งเป็นการเพิ่มที่ดีด้วย
เป็นแบบอะก็มีวัดไข้นะครับมีแบบการเว้นระยะ การใส่มาสก์อะไรอย่างเงี้ยอืม
การ ล้างมือการล้างเจลแอลกอฮอล์ซึ่งผมว่ามันก็เป็นดีต่อสุข อนามัยของเราอยู่แล้ว
นะครับแล้วก็ ไม่นะพี่ว่าพี่ก็ยังรู้สึกแบบยังก็ มันมันชินแล้วอะ
เออ อย่างช่วงที่ผ่านมาก็มีเวลาในการแบบพักผ่อนได้ใช้เวลาร่วมกันกับน้องเบล อ่า
ก็จะมีบ้างครับก็คืออย่าง เอ่อช่วงที่แบบมันเคร่งเคร่งเลยอย่างเงี้ยก็
ก็อย่างที่บอกต้องห่างกันสักพัก คุยกันทางโซเชียลเอา
พอเริ่มเป็นช่วงที่แบบเออเริ่มออกจากบ้านได้เริ่มไปนู่นไปนี่เริ่มเริ่มปลดล็อกหนึ่งสองอะไรเงี้ย

ได้เจอ กันบ่อยครับ มี การถ่าย vlog ถ่ายแบบ YouTube ด้วยใช่ไหมฮะ ล่าสุด
ก็เวลาที่แบบ จะไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เราก็จะแบบชวนว่าอยากจะไปไหนไปไหนดีไปทำอะไรดีอะไรเงี้ย
ก็ก็เลยแบบ เออไหว้วานอ่าเราไม่เรียกว่าใช้เขาแล้วกัน
เราไหว้วานให้เขาเป็นเป็นตากล้องให้
ทำไม ไม่กล้า เออ เอานึกนึกว่าใช้เป็นแขกรับเชิญ ไม่เห็น

น่าจะแบบ production หรือว่าสคริปต์อะไรพวกเนี้ยเขาก็จะ
มุมมอง ค่าตัวไหมครับ เออ

ขอบคุณครับผม ฮะ ผมว่า อันนี้ เออ
มันก็เป็นอีกช่องทางนะครับที่เราได้สื่อสารอย่าง

อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆก็มีรายการซูเปอร์เวียอยู่แล้ว
อะไรเงี้ยแต่มาพอมาช่วงที่แบบเราหยุดช่วงช่วงโควิดนานๆเงี้ย
รายการซุปเปอร์เวียก็ไม่ได้ออกแล้วก็ไม่ได้ถ่ายด้วย

แล้วก็มีแบบวิดีโอที่เราถ่ายกันเก็บเอาไว้กับน้องเยอะมาก
แต่เราก็แค่ถ่ายเก็บไว้แล้วคิดว่าอาจจะแบบมาตัดเล่นดูกันเฉยๆ นี่ก็ตัดตัดไปแล้วก็อะ อืม
เรามีทีมเพื่อนๆน้องๆที่แบบทำ production เขาตัดต่อได้อะไร
ก็เลยลองส่งฟุตไปให้เขาดู
บอกได้เฮีย ผมตัดให้ได้เลย

อี พี สามแล้ว ค่ะตกลงไปแล้วทั้งหมดสามคลิป

เบลล่าทุกคลิปไหมคะ อุ้ยไม่ได้

เดี๋ยวมาบอกว่ามีหรือไม่มี
เดี๋ยวไม่มีคน เดี๋ยวไม่ลุ้นดิ เดี๋ยวไม่ลุ้นเดี๋ยวไม่ลุ้น

ก็ที่เขาใหญ่นะครับ
ก็จริงๆซื้อไว้สักพักแล้วนะครับ
แล้วก็มีการต่อเติม

จริงๆตอนแรกผมก็มีงานตอนเย็นที่ช่อง

ก็เลยรีบแวะไปตอนเช้า
บ่ายโมงบ่ายสองก็ต้องรีบติดรถกลับมาทำงานกลับมา
คนก็เลยเข้าใจผิดเลยว่าไปดู

หอ ที่สร้างเรือนหอ่ ของเรา ยังไงครับอ๋อ นีอ่าเป็นที่สร้างเรือนหอ

เอ่อ มีโอกาสไปเรือนหอเราไหมคะ ครับ
เรือนหอผมต้องต้องสร้างใหม่เปล่า อ่า อ่า

ที่ข้างๆไม่ไม่ขายครับผม

แล้วเหรอเราถามแล้ว อู้เรารู้หมดเลย ถาม

แล้วเรือนหอเราสร้างหรือยังคะพี่เวีย ยังนะคะก็ยังครับ ยังครับ
มีเล็งไว้ไหมฮะที่ไหน อ่าจ

นะครับ แล้วก็ทำถูกต้องนะครับผม

ยังไม่ได้วางแผนเพราะว่าเราเหมือนกับ
ตอนนี้เราเหมือนน้องเองก็

ผมก็ก็มีบ้านอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็ต้อง
คิดว่าแม่ผมจะกลับมาอยู่กับผมเมื่อไหร่ อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันต้องวางแผนนิดนึงเลย
ตอนนี้ก็คือพยายามที่จะทำทุกอย่างให้นิ่งที่สุด
ก็คือเก็บเก็บเงิน มีความสุข
ไปเรื่อยๆแล้วก็วางแผนว่าเราจะต้องทำอะไรอะไรอะไรบ้าง
อะไรเงี้ยครับ ค่ะ อันนี้คือวางแผนครอบครัวใช่ไหมครับที่พูดเนี่ย ก็จ
จริงก็อายุขนาดนี้ก็ต้องก็ต้องคิดเผื่อไว้แล้วครับ

น่าจะเกินแล้วครับ อืมไม่แน่ใจ เออ
ใช่ครับ มีเซอร์ไพรส์ไหมคะ ครบรอบปีนี้ หนังจะกลับมาฉายเออหนัง
มาหนังจะเอากลับมาฉายแล้วพี่ เอาใหม่แล้วพี่ หนังที่ อันไหนฮะ

เป็นไงบ้างคะแปดปีที่ผ่านมา
ดีครับ ดีก็แบบ อืม

ก็เราก็คอยดูแล
ซึ่งกันและกันแล้วก็ควบคู่ไปกับ

เพราะจริงๆแล้วบางทีพอเราเดิน

ส้นทางที่ เราก็

แล้วก็เหมือนเราก็ให้สิทธิ

ก่อนที่จะมาเจอกันด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ย
เราก็ให้ความสำคัญกับกับงานก่อน

ก็ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆ

ไลฟ์สไตล์มันมันยังใช่หรือเปล่า
มันยังมันยังเป็นไปได้ไหมที่ที่

รู้แล้วว่า คือคือรู้แล้วว่าเราเป็นคนแบบไหน ไม่มีโปรโมชั่นแล้ว

ไหนปรับได้ไหนยอมรับได้ไหนอะไรเงี้ย
ผมว่ามันอย่างนี้ดีกว่า

ก็เนี่ยก็ก็คุยกันแค่สองคนอยู่แล้ว อ่า
มันก็มากันเรื่อยๆ
ก็ผมจนถึงวันนี้ครับก็

ไม่ไม่ได้แบบไป strict ว่า

เหมือนเหมือน เหมือน

อย่างปีนี้เจอโควิด

มันเลยเหมือนกับ อะขอขออีกสักหน่อยอะไรเงี้ย

จะจะทำก็คือเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานนะคะพี่เวีย ยังไม่มีเลยยังไม่มียังไม่มี เออ

พิเศษไหมคะปีนี้ ก็ ก็จะพยายาม

ต้องอะไรขึ้นอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่า

ก็ ละครนะครับตอนนี้ก็ เอา
จริงๆเพิ่ง เอาเอาเราเพิ่งพูดไม่ใช่เหรอ?

ฝากแฟนบางมั่นบางที่ที่ ก่อนหน้านี้ก็ได้ มีสองเรื่อง อ๋อ

งงงงอยู่งงอยู่

ขอบคุณนะครับสำหรับแฟนๆนะครับ

เรื่องม่านบังใจที่เพิ่งจะจบไปไม่นานนะครับ
ผมก็ดีใจครับที่ที่ก็ยังได้กระแสตอบรับที่ดีเสมอมา
แล้วก็ได้รับการสนับสนุนที่ดีตลอด
แล้วก็ผมก็ต่อสัญญาไปแล้วนะจ๊ะ

ก็จะเปิดกล้องละครนะครับ

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็รอติดตามครับว่าเรื่องอะไร
แล้วก็ จะรีบพยายามนะครับ

จะได้ให้คุณผู้ชมได้ได้ได้ติดตามผลงานของพี่เวียร์เร็วที่สุดครับ